มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันก่อนค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนที่จังหวัดตาก
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็ตกใจเป็นรถสองไซส์
ก็คือรถสิบล้อกับรถกระบะ
คืออีท่าไหนไม่รู้มีอะไรกันมาก็ไม่รู้
บี้กันจนเนี่ยค่ะเห็นไหม
คือรถสิบล้อเนี่ยเบียดกระบะ ตกขอบ ทางอะค่ะ โอ้โ ห
คลิปเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะรถกระบะแล้วก็รถสิบล้อเนี่ย
ขับแข่งปาดหน้ากันไปมาหลังจากนั้นรถบรรทุกสิบล้อเนี่ย
เร่งเครื่องแล้วก็ไปพุ่งชนกระบะ
ลากครูดไปกับถนนเป็นระยะทางประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรอะค่ะ
หลังจากนั้นดันลงข้างถนนเข้าไปในป่าข้างทาง
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตอนตีสามของวันที่สิบหกธันวาคม
โดยคนที่ขี่รถจักรยานยนต์บนถนนพหลโยธินสายตัวเมืองตาก
มุ่งหน้าอำเภอวังเจ้าเนี่ยถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้
แล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็มีชาวบ้านเขาไปแจ้งตำรวจ
ที่สพวังเจ้าจังหวัดตากว่าเนี่ยมีเหตุการณ์รถบรรทุกสิบล้อ
ไปเฉียวชนกับรถกระบะแล้วก็ตกลงข้างทางบริเวณถนนพหลโยธิน
ที่ตำบลประดงอำเภอวังเจ้า รถบรรทุกสิบล้อเนี่ย
เบียดกระบะตกถนนไปแล้วเขาก็ขับหนีไปเลยนะคะ
ใช้เส้นทางตากกำแพงเพชรหลังจากนั้นตำรวจก็ตั้งจุดตรวจจุดสกัดค่ะ
ไปพบรถบรรทุกสิบล้อ เลขทะเบียนก็คือ เจ็ดศูนย์ หนึ่งหกหกหนึ่ง สิงห์บุรีนะคะ
มีผู้ชายอายุ สามสิบสาม ปีเนี่ยเป็นคนขับ แล้วก็อยู่ห่างกระจกนี่โดนอะไรครับเนี่ย
จากจุดที่เกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
ส่วนจุดที่เกิดเหตุเลยเนี่ยเจอรถกระบะ
แล้วก็มีผู้ชายอายุประมาณนักสี่สิบปีเป็นคนขับรถได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ทีนี้ตำรวจก็เลยเรียกทั้งสองฝ่ายเลยมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจ
จากการสอบสวนนะคะคนขับรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยก็ให้การกับตำรวจ
บอกว่าผมเนี่ยขับรถบรรทุกผลไม้มาจากเชียงใหม่จะเอาไปส่งที่ตลาดไทย
แต่ทีนี้ตอนขับมาถึงที่ตัวอำเภอเมืองตาก
จอดติดไฟแดงที่สามแยกแม่สอด
พอไฟเขียวก็ออกตัวออกรถมาปกติอะค่ะ
แต่พอออกจากไฟเขียวมาได้แป๊บนึงเนี่ย
กระบะคันนี้ขับตามหลังมาทางเลนซ้ายแล้วก็ขับปาดหน้าไปมา
ทีนี้คนขับรถสิบล้อก็โมโหสิคะ
ก็เลยโยนขวดน้ำใส่ท้ายรถกระบะคู่กรณี
ซึ่งในคันนั้นมีผู้ชายสามคนอยู่

คุณผู้ชมแซงขึ้นมาแบบรวดเร็วเลย

แต่ไม่ใช่ขวดน้ำคุณผู้ชมเป็นท่อนเหล็ก
โยนมาโดน บริเวณกระจกหน้ารถสิบล้อค่ะ จุดตรงนี้เนี่ย
ทำให้กระจกหน้ารถสิบล้อเนี่ยแตก
ทีนี้คนขับรถสิบล้อก็เลยตัดสินใจเร่งเครื่อง

ลื่นถลายไปกับถนนไกลประมาณสักเจ็ดร้อยเมตร

คือตั้งใจจะไปแจ้งความกับตำรวจที่ตู้จราจร
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงสามกิโลเมตร
อันนี้คนขับรถสิบล้อเขาบอก
ส่วนสาเหตุถามว่าอ้าวทำไมพอไปเบียดเขาตกถนนแล้ว

ลงไปดูคู่กรณีไปช่วยเหลือหน่อย
คือคนขับรถสิบล้อเขาบอกแบบนี้
กลัวว่าคนขับรถกระบะจะทำร้าย
เพราะว่าฝั่งนั้นเขามากันหลายคน
แต่ว่ารถสิบล้อเนี่ยรถใหญ่ก็จริงแต่ว่ามาคนเดียว
และที่สำคัญไม่มีอาวุธติดตัว
มีแค่ขวดน้ำนั่นที่โยนไปนั่นแหละนะคะ

ก็ยอมความแล้วก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้แก่กัน
ตำรวจก็เปรียบเทียบปรับในข้อหาขับรถโดยประมาทนะคะ